ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย
เศรษฐีป้ายแดง Not.
วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวยเริ่มต้นกันด้วยอาชีพสุดฮิต
ที่ตอนนี้หันไปทางไหนก็เจอเต็มไปหมดบนท้องถนน
ใช่แล้วล่ะครับรายเดอร์ส่งอาหารนี่แหละ
วันนี้พี่อาร์มเขาเลยจะพาทุกคนไปพูดคุยกับสาวรายเดอร์หัวใจแกร่งคนหนึ่ง
ที่ทำมาหากินหาเลี้ยงชีพจนพลิกชีวิตได้ด้วยอาชีพนี้
อย่ารอช้าไปหาพี่อาร์มกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับที่ผมมางั้นงั้นงั้นงั้นงั้นตรงนี้ผมจะงั้นไปรับเงิน

ช่วงนี้เขาฮิตกันกับอาชีพรายเดอร์ส่งอาหาร
สองข้างทางเวลาคุณสัญจรไปไหนมาไหน
คุณเจอรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาเป็นรายเดอร์ส่งอาหาร
เยอะแยะมากมายหลายค่ายหลายสี

แสดงว่าอาชีพนี้สร้างรายได้ดีจริง

รายเดอร์สาวที่แกร่งจริง
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว

ขับรายเดอร์ส่งอาหาร
แล้วเลี้ยงคนได้ทั้งครอบครัว

เอาละวันนี้ได้เจอตัวเธออย่างแน่นอน

แม่ดีนะครับ

โดนแน่และที่เห็นพี่เขารีบเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับ
เพราะทุกเวลาของรายเดอร์ส่งอาหาร

เงินล้วนยังไงล่ะครับพี่อาร์ม

อาชีพนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิต
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งได้เลยนะครับ
และสาวแกร่งที่ชีวิตพลิกฟื้นดีขึ้นได้
เพราะการเป็นรายเดอร์ส่งอาหาร

ใช่ค่ะ เป็นสังคมเล็กๆของพวกเราชาวไรเดอร์ค่ะ
มาทำในย่านแถวห้วยขวาง

แล้วพี่ย้ายไปอยู่ปฐุมธานีนานแล้วจ้ะ

โอ้โหพี่เอมันไกลมากเลยนะพี่

ถามหน่อยทำไมต้องเป็นที่ห้วยขวางด้วยล่ะครับ
ห้วยขวางเป็นแหล่งเจริญก็คือมีออเดอร์เยอะ
และทั้งวันตั้งแต่เช้ายันมืดหรือแม้แต่คนที่ชอบขับสายดึกเนี่ย

กิโลค่าน้ำมันถังหนึ่งร้อยห้าสิบที่ขับได้วันละพันพันกว่าคุ้มไหมคะ
วันหนึ่งมันต้องขับกี่รอบถึงจะคุ้มครับก็อยู่ที่ตัวของแต่ละคนนะคะ
ไม่เหมือนกันนะ ค่ะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะความต้องการน้อย
ก็ขับน้อยตามใจคุณนะคะแต่พี่มีภาระเยอะ
จำกัดตัวเองว่าอย่างน้อยต้องตั้งเป้าไว้ว่าต้องให้ได้หนึ่งพันบาท
เฉลี่ยเฉลี่ยต่อเดือนพี่ทำรายได้ได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวให้ช่วยคิดช่วยคูณก่อนนะ
ได้ได้ได้ได้ได้ รอบหนึ่งประมาณโดยเฉลี่ยสี่สิบบาทอะค่ะ
ถ้าวันหนึ่งทำได้ยี่สิบรอบ ก็แปดร้อยเป็นอย่างต่ำ
เป็นโบนัสพิเศษตามระยะทางถ้าเกิดว่าไปได้ไกลก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นอีก
ใช่ก็คือก็อย่างที่พี่บอกประมาณยี่สิบรอบพี่ก็ได้พันหนึ่งแล้วพันหนึ่งเดือนหนึ่งเท่าไหร่คะ

เป็นอาชีพที่เราทำให้เรามีเวลา
ให้ครอบครัวเรามีความอิสระในการทำงานนะคะ

สร้างรายได้มากน้อยขนาดไหน
ให้ตามทั้งวันไม่ไหวขอแค่ชั่วโมงเดียว
งั้นพี่เริ่มกดรับงานได้เลยนะครับ

ในหนึ่งชั่วโมงอาชีพรายเดอร์
เขาจะทำเงินกันได้เท่าไหร่กันนะ
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกัน
เพราะถือเป็นอาชีพอีกทางเลือกหนึ่ง

บางคนเนี่ยครับอาจจะกำลังคิดอยากจะทำ

เพียงแค่เลือกทำเลที่มีผู้คน

ตอนนี้เนี่ยพี่เอทำเงินไปได้เท่าไรกันแล้วล่ะครับเนี่ย
เหมือนอย่างกับเล่นเกมเลยนะครับเนี่ย

ฮะอยากกินส้มตำร้านไหนอะ
เจ๊นวลจันทร์ทีพีป้อง

ได้ได้แต่ไม่ซื้อให้หรอกนะ
แต่จะสั่งให้ให้กับรายเดอร์ไปส่ง
มันง่ายกว่าเร็วกว่าด้วยเออเออ

เรียบร้อยเอาล่ะโอ้พี่เอมาแล้ว
ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้าง
เนี่ยค่ะพี่ไปมาหนึ่งชั่วโมงได้สามรอบนะคะ
รอบแรก สี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
รอบที่สอง สี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
รอบที่สาม หกสิบเอ็ดบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์ค่ะ
รวมเลยนะเอาตีเป็นเลขกลมเลยละกัน
ก็ได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาท

ว่าวันหนึ่งพี่จะต้องทำงานให้ได้กี่ชั่วโมง
อย่างต่ำๆเลยก็ถ้ามีเวลาก็สิบชั่วโมงค่ะ หนึ่งพันสี่

เห็นไหมล่ะครับนี่ขนาดวิ่งแค่หนึ่งชั่วโมงเองนะ
พี่เอแสดงให้เห็นแล้วจริงครับว่า

ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดี
แต่อย่างที่บอกไปตอนต้นครับว่า

ชีวิตของเธอล้มลุกคุกคลาน
ระเห็ดระเหินเปลี่ยนอาชีพมาเป็นสิบสิบครั้ง

เลือดตาแทบกระเด็นเลยล่ะครับ
แต่ก่อนก่อนที่จะมาเป็นรายเดอร์ส่งอาหารนะครับพี่เอ

ค่ะก็พอจบมหนึ่งมานะคะ
ก็เริ่มเป็นนักร้องคาเฟ่ค่ะ
เป็นนักร้องคาเฟ่เป็นนักร้องก็ดีอยู่แล้วนี่

ความอยากจะไปนู่นมานี่บ่อยหลายอย่าง
ก็เลยตอนนั้นอยากเป็นนักกีฬาค่ะ

พอดีก็ตกหลุมรักกับพ่อของลูก

แล้วก็มามีครอบครัวก็เลยได้เลิกต่อยมวยไปค่ะ อ๋อเอา
เริ่มที่จะสร้างครอบครัวมีลูกกี่คนครับ

เสร็จแล้วทีนี้ก็เข้าสู่ช่วงที่ครอบครัวมีปัญหา

ตอนนั้นชีวิตเรามันเป็นยังไงบ้าง

ก็ช่วงนั้นเริ่มมีภาระมากขึ้น
เพราะว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็ตกมาที่เราแล้วตอนนั้นนะคะ ต้อง

แล้วก็มีมาขับวินมอเตอร์ไซค์นะคะ
แล้วก็มีช่วยแม่ขายส้มตำด้วยค่ะ
ก็จนเราเริ่มค่าใช้จ่ายไม่พอลูกเริ่มโตขึ้น
รถจะยึดทีนี้ก็เลยคุยกับแม่ว่าขอไปขายเองที่ภูเก็ต
พอเริ่มได้ที่ขายของก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาหาเรา

โดนไล่ที่ก็เลยตัดสินใจมีญาติเปิดร้านคาราโอเกะอยู่ที่สุราธานีอีก

ไปเป็นนักร้องร้านคาราโอเกะ
ทำร้านคาราโอเกะใช่ไหมคะที่นั่นก็ที่ภาคใต้เขาจะมีกรีดยางพารากันเยอะค่ะ

ก็ได้ปิ๊งรักครั้งที่สอง

แล้วทีนี้แฟนเขาเปิดคาแคร์ให้ค่ะอยู่ที่สุราธานีค่ะก็เป็นร้านล้างรถนะคะ
แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาเราก็คิดถึงลูกด้วยตอนนั้นก็เอาลูกไปมั่งคนที่อยู่ก็มีบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็คิดถึงบ้านเราก็เลยคุยกับเขาว่าขอเรากลับมาทำอาชีพที่เราถนัดที่เรารักอยู่ที่กรุงเทพที่บ้านของเราค่ะ
กลับมางวดนี้เริ่มทำอะไรก่อนครับ

ค่ะทุกอย่างมันก็น่าจะโอเคแล้วแต่ว่าเราเกิดมีความรู้สึกว่าเราอยากอยากพักผ่อนสงบจิตสงบใจอยากไปอยู่กับธรรมชาติ
บ้านคุณแม่อยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะคุณแม่เป็นชาวเขาเผ่าอาข่า
ที่ที่นั่นก็จะเป็นแบบธรรมชาติเลยภูเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ค่ะก็เลยไปขายของแถวๆนั้นเปิดร้านขายผัดไทยแล้วก็ส้มตำอยู่ที่นู่นค่ะขายได้สองเดือน

เจ๋งค่ะ ว้าวโธ่
เอาดีแต่เรื่องของเรื่องนะบางคนเจ๊งแล้วเครียด
แต่พี่เอไม่เหมือนไม่ใช่แบบนั้นเจ๊งแล้วสู้ต่อ
ก็คนเราอะมันไม่มีอะไรราบรื่นเสมอไป

ตัดสินใจกลับมาที่กรุงเทพค่ะ เออแล้วคิดยังไง
ด้วยความที่ตอนนั้นเราไปอยู่สองคนแม่ลูกนะคะไม่มี เวลา ครับ
ก็มานั่งคิดว่างานอะไรที่เราจะสามารถทำรายได้

ค่ะก็ช่วงแรกตอนนั้นก็คือทำอยู่ที่ปฐุม
ด้วยความที่เราก็ไม่มีคนที่ดูลูกให้ด้วยนะคะ
มาช่วงหลังโรงเรียนก็ปิดด้วยอะไรด้วย
แล้วก็เอาลูกมาฝากปู่กับย่าเขาที่นี่ด้วยค่ะ

งั้นเราก็เข้ามาขี่ตรงนี้ดีกว่า
เรียกว่ากว่าชีวิตจะลงตัวที่รายเดอร์ส่งอาหาร

พี่เอนี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
แต่ตอนนี้อยากจะรู้จังเลยล่ะครับ
ว่ารายเดอร์เขามีเทคนิคอะไร
ที่ทำให้รายได้เยอะขึ้นกว่าเดิมบ้างไหมล่ะครับ

พี่เอลองเผยเคล็ดลับมาหน่อยได้ไหมครับ

ถ้าเราวิ่งหลายค่ายเราก็จะมีโอกาสที่จะได้
รับงานของช่วงพีคของแต่ละค่าย
แล้วอย่างสมมุติเวลาพี่ไปส่งค่ายที่
ต้องซอยงานต้องแย่งงานนะคะ
เมื่อกี้พี่เอพูดว่าซอยงาน

ซอยรอซอยงานซอยรอ
มันคืออะไรพี่เอเอาให้มันชัดครับ
ค่ะก็คือการกดงานของรายเดอร์นี่แหละค่ะ

ก็คือว่ามันจะมีสามกลุ่มนะคะ

เราก็ตั้งซอยอย่างนี้เลยค่ะซอยอย่างนี้เลยค่ะ

ค่ะถ้างานมาบนเราก็ไม่ได้มาล่างเราก็ไม่ได้นะคะ

ถ้าเห็นรายเดอร์เขาทำแบบนี้
อย่าเพิ่งคิดว่าเขาเล่นเกมกันนะครับ
นี่แหละเทคนิคที่ทำให้ได้งาน

จะขึ้นมาที่หน้าจอมือถือเมื่อไหร่

ก็จะได้รับงานปั๊บก่อนใครเพื่อนนั่นเองล่ะครับ

ค่ะคนอื่นอาจจะชอบงานใกล้นะคะ

ผมไม่เข้าใจพี่ขับรายเดอร์ส่งอาหารนะ
อธิบายคำว่างานบินของพี่

งานบินสับรายเดอร์ก็คืองานที่ไปรับไกลๆนะคะ

ต้องบอกว่าที่พี่เอเขาชอบรับงานบิน

พี่เอบอกว่าจะทำให้รายเดอร์

เราลงทะเบียนไว้สักห้ากิโล
ก็จะทำให้ได้เงินเพิ่มห้าสิบบาท

ก่อนอื่นเลยนะคะต้องมีหลักเลยก็คือโทรศัพท์ค่ะ

มีโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนแล้วยังไงต่อครับ
แต่เรื่องของใบขับขี่ต้องมีด้วยถูกไหม

อยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังท้อ
ช่วงนี้วิกฤตมันมาเยอะจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

พี่คิดว่าอุปสรรคเนี่ยปัญหาอุปสรรคต่างเนี่ยเป็นธรรมดาของมนุษย์
ที่เรามีเท่ากันเลยเนี่ยคือหนึ่งหัวใจ

บางคนเป็นผู้พิการนะคะก็ยังมาขับรายเดอร์เลยค่ะ
แล้วเราอะเราจะไม่สู้เลยเหรอ นี่
โอ้โหวันนี้ถือว่าได้แรงพลังบวกเยอะจริงจากพี่เอนะ
ต้องขอขอบคุณพี่เอมากจริงนะครับ

ที่กำลังมองหาอาชีพสร้างรายได้

ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับ

พี่เอครับผมพร้อมแล้วที่จะเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร อะงั้นไปกันเลยพี่เอนำไปแล้วอ้าวได้เวลาของเรา งั้นพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
มีดวงไม่ได้เป็นรายเดอร์แง่เลยพี่อาร์ม
เรื่องราวดีของรายการเศรษฐีป้ายแดงยังมีอีกเพียบ
ตอนนี้จะพาไปอิ่มอร่อยกันแบบจุก
กับร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าอิ่มจุก
เจ้าของร้านนี้เขาไม่ธรรมดานะครับ

แต่ก่อนเนี่ยเกือบจะเอาตัวไม่รอด
เพราะตกงานเลยต้องมาขายซูชิ
เป็นร้านเล็กอยู่ห้องข้างมาก่อน

เห็นเล็กแต่รายได้ไม่เล็กเลยนะครับ
เพราะขายเพียงแค่หกถึงเจ็ดเดือน
ก็มีกำไรมาเช่าอาคารข้าง
เปิดเป็นร้านใหญ่โตแบบที่เห็น

พอย้ายมาปุ๊บขายดีขึ้นก็จริง

ก็ด้านมีค่าใช้จ่ายให้เงินไหลออกหมด

ต้องให้สินแสชัยมาช่วยหน่อยแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับคุณเปิดร้านใหญ่โตเรามาได้ยังไงอะ แต่ก่อนคือหลักๆเลยคือผมมาเปิดร้านชา

กับสี่แสนประมาณ โอ้ยยอดขายไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับงั้นขอ
อนุญาตสำรวจห่วงจุ้ยหน่อยนะครับ

ว่า หัวมัง

ไหมล่ะครับสินแส จุดอีก

ก็คือประตู ประตูตัวนี้เนี่ย

มีการขยับบ่อยๆหนึ่งคนงานไม่นิ่งสอง

อาคารด้านใดด้านหนึ่งแทนแค่นี้ก็

รวย อย่าเพิ่งเปลี่ยน

ล่อง อยากรู้ว่าส้ม

ขนาดไหน มันนัวมันแซ่บ

ต้องเลิก เออ

ไม่ติดยังยังตามตัวนางไม่เจอครับ อยู่ไหนนงพนี โอ้ยเฮียอยู่ไหนอะ ก็อยู่หน้าร้านเขาเลยดีสานบ้านเหรียญเนี่ยข้างๆรถเจ๊เขาเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย น้องอยู่ในรถในรถ หนาวจะตายอยู่แล้ว บ้าบอคอหมูย่าง ลงมา เออ เอ้ย โอ้ยเฮีย ก็เฮียบอกว่าไง
เฮียบอกว่าถึงแล้วให้รอในรถ ก็รถตัวเองสิมาอยู่รถแล้วเขาทำไมประหยัดแอร์บ้างงั้นเถอะ ใครจะไปรู้พาซื่อหน่อยรถเอาเดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์ก่อน
นี่ไปทำอะไรในห้องแช่แข็งเขาเลยเหรอ?

อ๋อนี่ก็เป็นแบบว่า

ส้มตำพาสเจอร์ไรท์ที่กำลังโด่งดังนี่ไง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ

ไปครับ โถโถโถ

อยู่ในรถใช่ไหมล่ะครับเนี่ย
แต่เห็นแบบนี้เนี่ยครับบอกเลยว่า
นี่คือส้มตำกล่องขึ้นห้าง

เรียกว่าเป็นเศรษฐีป้ายแดงตัวจริงเลยล่ะครับ

เส้นทางรวยของเจ๊นวลจันทร์กันครับ

เจ๊ดวงจันทร์เนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหาร
อีสานบ้านเหรียญ แล้ววันนี้ร้านอาหารไปไหนปิดเร็วเหรอครับ ค่ะ

เพราะตอนนี้เจ๊นวลจันทร์กลายเป็นนี่แล้วครับผม

ยามคิดถึงเจริญจันทร์อร่อยทุกที่ทุกเวลา
ใช่ค่ะเราเราส่งตามห้าง

อืมมันเยอะขนาดไหนครับมาทำตัวนี้ค่ะ
มาทำตัวนี้ได้วันละเป็นพันกล่องเลยค่ะ

ต่อวันนี้ขายพี่เคยจดไปครับว่าเฉลี่ยได้สักเท่าไหร่ครับ

หกหมื่น กล่องละสี่สิบห้าบาท หมื่นกล่อง ค่ะ

โอ้เยอะมาก

เราอยากชิมว่ารสชาติเป็นยังไง

มันจะรสชาติต่างกับส้มตำแบบจริงจังขนาดไหน

ทานปลาร้าไหมคะ ได้อยู่.

อันนี้เป็นส้มตำกล่องของเรานะคะ

อันนี้ก็คือใช้คลุกเลยเหรอ เจ๊ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เฮ้ยพี่มัน มัน

มือนเลย สูตรทั้งหลายแหล่พี่คิดยังมันจะเอามา ใช่ค่ะ
ยังไงฮะ สูตรอยู่ที่เราเองเลยค่ะค่ะ

อยู่ในสายเลือดเลยค่ะก็คืออ่า

ส่วนทำยังไงให้คนเมืองเขากินรสชาติเราได้

ผู้ใหญ่คนโตก็คือสามารถชิมได้

ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ใส่ที่เราชอบนะคะใส่มะเขือเทศ

นี่ค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้ก็จะคลุก
นี่คือเราจะต้องคลุกแค่นี้ก่อนอันนี้คือน้ำปลาร้านะคะ
นี่เห็นไหมแพ็กเกจ เปิดใส่กันง่าย
ไม่ต้องมาเฉาะมะละกออะไรกันใหม่
ปกติเราก็จะคลุกใช่ไหมคะอันนี้คือเราต้องการที่ความอร่อย

เข้าเส้นเหรอใช่ซึมหน่อยหน่อย

นี่ น้องคนนี้มานี่

ชิมกันดีกว่า โอ้โหแม่ดูแซ่บอีหลี
ไม่ว่าจะคลุกส้มตำกล่องเฉย

เติมเครื่องแบบที่ชอบกินเข้าไป

มันนัวมันแซ่บมันแบบ อืม อืม

กินได้หมดทั้งเด็กผู้ใหญ่คนเมือง
คนที่แบบไม่ได้แบบ hardcore มาก

มีหน้ายอดขายก็ถึงวันหนึ่งเป็นแบบเป็นล้านล้านเขานี่
ผมว่านี่นึกถึงหลานหลานก็กินได้

เห็นพี่นวลจันทร์เทพทางส้มตำแบบนี้นะ

ทำธุรกิจเกี่ยวกับจิเวอรี่

อย่างคุณจ๊ะจะทำกรอบพระหรือสร้อยเพชรอะไรอย่างนี้

ออกแบบตรงนั้นแล้วก็ส่งช่างหลังบ้านตรงนั้นเลย เรียกว่าธุร
ไปได้ดีพอสมควร แต่ว่ามาเจอปัญหานะฮะวิกฤตที่ทุกคนต้องเจอคือโควิด ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นโควิดทำให้ธุรกิจจิวเวลรี่เรามันมันเกิดอะไรขึ้นครับ โควิดนี่สั่งปิดหมดเลยไงพอมาโควิด

เลยต้องเลิก คือก็ไม่เชิงเลิกก็คือแค่ปิดก่อน เพราะว่าที่รัฐบาลเขาให้เราอยู่บ้าน ค่ะ อะ

ร้าน อีสาน บ้านเหรียญ อีสานบ้านเหรียญ เราคนอีสาน เราอยู่ในหมู่บ้านเหรียญ เราก็เลยใช้ชื่ออีสานบ้านเหรียญ เจ๊นวลจันทร์ อ่า อ่าแล้วตอนนี้ ลูกน้องจากที่แบบว่า

อยู่ๆมาตำปั๊ม ต่าง ถือสาก

นี้เลย ตรงนี้ตรงนี้ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ

กลายเป็นร้านอาหารประจำหมู่บ้านไปซะงั้นนะครับ
มีน่าล่ะครับถึงขายดิบขายดี

ก็ช่วยสร้างอาชีพใหม่ให้ครอบครัวเจ๊นวลจันทร์
ลุกขึ้นมาได้อีกครั้งเลยนะครับ

แล้วที่พีคสุดเลยล่ะคะเจ๊
พีคสุดๆก็ขายได้อยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน วันเดียว

ใจดีขนาดว่าลูกค้ามาเคาะบ้านสี่ห้าทุ่ม
อยากกินส้มตำเจ๊ก็ลุกมาตำให้

ใช่เขาออเดอร์มาขนาดนั้นคือแบบส้มตำสิบ

ไก่ทอดสิบกล่องข้าวเหนียวยี่สิบถุงอะไรเงี้ย

ครับค่ะเราก็เลยลงมาทำ

สุดยอดคิดได้ไงนะ เออถ้าเป็นหนูลงมาหนูก็
เราก็คงจำแล้วขึ้นไปนอนต่อไม่มี

ลูกค้าอาจจะอยากกินได้ตลอดเวลา

ทำอย่างไรถึงเขาให้ได้กินส้มตำได้ตลอดเวลา

คิดส้มตำกล่องเนี่ยว่ายากแล้ว
แต่ช่องทางการขายเนี่ยยากกว่า
แล้วเจ๊เนี่ยคิดว่าต้องไปขายในห้าง

กลุ่มลูกค้าก็จะต้องเป็นแบบประมาณเพื่อนรักเพื่อน
สุขภาพ หรือว่าอาจจะเป็นระดับที่แบบว่าสะดวก

ก็คือรสชาติจะใกล้เคียงกับ

ก็ตอนแรกไปเนี่ยเขาบอกว่า

เขาก็ให้ให้ความรู้เรามาแบบนี้แบบนี้

เราได้หกถึงเจ็ดชั่วโมงแต่ต้องทานเลย
คำว่าเชลฟไลฟ์ที่พี่นวลจันทร์พูดถึง

การรักษาคุณภาพของวัตถุดิบในกล่อง

อยู่บนเชลล์ในห้างได้นานถึงห้าวัน

ก็ยังอร่อยและสดเหมือนเดิมนั่นเองล่ะครับ
กว่าจะเชลไลท์แบบนี้ได้ปุ๊บก็นาน
แล้วก็ต้องส่งผลผลเชลไลท์เชื้ออีกนะ

เชื้อคือตัวยีสต์ของทางกรมวิทยาศาสตร์
เราต้องได้ความมาตรฐานของเชื้อ

ตามเรทมาตรฐานของกรมวิทยาศาสตร์

กว่าจะสร้างแบรนด์และยกระดับส้มตำ
ให้สะอาดได้มาตรฐานแบบนี้เนี่ย

เจ๊นวลจันทร์ต้องส่งวัตถุดิบเข้าตรวจเชื้อในแล็บ

ลองผิดลองถูกอยู่นานสามเดือนเลยล่ะครับ
จะบอกว่าล็อตแรกส่งไปสี่ร้อยกล่อง

ตอนนั้นขายยังไม่ได้เพราะไม่มีคนรู้จัก

เจ๊นวลจันทร์ ใช่เขายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร

เป็นไงบ้างครับดีขึ้นไหมฮะ
ก็หลังจากนั้นก็ห้าเดือนจากเจ็ดสาขา
วันนี้เราเดินทางมาเกือบสองร้อยสาขา
อืม ห้าเดือน

ความของเรา ได้ความสดความใหม่ความสะอาด

น่าจะหลักสิบสิบสิบสิบล้าน
เพราะฉะนั้นเราต้องไปแอบดูขบวนการไหมล่ะ

จะพาทุกคนบุกโรงผลิตส้มตำกล่องเงินล้าน
เผยความลับที่เป็นแรงผลักดัน
ให้เจ๊นวลจันทร์มาขายส้มตำจนถึงทุกวันนี้
ที่เจ๊เลิกทำเพชรเนี่ย
เพราะว่ามีพระทักว่าให้เลิกทำ

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
เฮียป้องและน้องจ๊ะไม่รอช้า
ขอพาทุกคนเข้าไปดูวิธีการผลิตส้มตำกล่องเจ้าแรกของประเทศไทย
ว่าเขามีวิธีการทำกันอย่างไร

พี่พร้อมจะสวอปแล้ว

จะลง อ่านี่เป็นมะละกอที่นี่มะละกอที่แบบนี่
นี้นะคะต่อวันเนี่ยก็คือสามร้อยโลถึงหนึ่งตัน อ๋อมีหน้าเส้นที่ได้จะแบบเท่ากันเลย

นี่เป็นอย่างนี้นะฮะ เราแพ็คต่อกล่อง

ช่าง ใช่ค่ะต้องได้มาตรฐานนะเขาจะใส่
ไม่แน่กล่องนี้อาจจะส่งไปถึงต่างประเทศ
คนไทยที่เมืองนอกอยากกินส้มตำมากเปิดมา

อันนี้เป็นเครื่องซิลค่ะ ค่ะ เวลานั้นเราก็จะยกถาดมาซิลก็จะเสร็จแล้ว ซิล
ดูผลงานเรียบร้อยสวยงาม
เฮียดูเจ๊เป็น ไง ไวมาก
สะอาดสะอ้านสุดๆนี่

ระดับนี้เพราะเขาขายวันหนึ่งโอ้โหไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกล่อง

เจ๊นวลจันทร์ก้าวผ่านมรสุมครั้งใหญ่ของชีวิตมาได้
เอาชนะทั้งคำดูถูกทิ้งทั้งความอาย
และลุกขึ้นสู้ใหม่แม้จะไม่ใช่เวทีที่เธอถนัด
ไม่ได้ใช้อาวุธเดิมที่คุ้นเคย
แต่เจ๊นวลจันทร์ก็เอาชนะมาได้
จนกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงตัวจริงครับ

มีความคิดแว๊บไหมครับว่าจะกลับไปทำธุรกิจเพชรอีกสักรอบ?
ถามว่าช่วงแรกที่โควิดมาก็เราก็คิดว่าเราจะกลับไปค่ะ

แต่ทีนี้มาเห็นส้มตำแล้ว ก็ไม่ไม่ไม่กลับแล้วค่ะ

สุดท้ายแล้วก็ลูกอีสานนะเนาะเจ๊เนาะ
แล้วก็เข้าใจส้มตำได้มากที่สุดเลยไหม
ใช่ค่ะแล้วภูมิใจนะส้มตำขึ้นห้างค่ะ

จริงแล้วเขาบอกก่อนว่าที่เจ๊เลิกทำเพชรเนี่ย

เพราะว่ามีพระทักว่าให้เลิกทำ

โหทำไมแม่น ขนาดนั้น ใช่ค่ะค่ะ พระที่ไหนคะเจ๊

ก็คือกราบท่านมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ

ค่ะคือท่านนิมนต์ท่านมาทำบุญที่บ้าน

ใช่ค่ะนิมนต์ท่านมาทำที่ที่บ้าน
เปิดโรงงานก็ท่านก็มาทำให้

คนที่มีธุรกิจแล้วเจอประสบปัญหาอย่างช่วงโควิด

หรือพูดเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทำธุรกิจหน่อยไหมครับ
ก็ถ้าถามว่าคนทำธุรกิจทุกคนมีท้อไหมท้อ

สู้ให้ถึงที่สุดพอเราสู้ถึงที่สุด

ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเงิน ห้าแสนห้าล้านห้าหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้าบาท

เพราะว่าเจ๊เป็นผู้หญิงที่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงที่สู้
แต่ยังว่าแหละรายการเราเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
พูดซะสวยงามจะขอของ
ใช่เลยอะ อย่างว่า รายการของเรา โอ้โห หักเย็ดเลย
ตอนนี้นี่แฟนๆรายการเราแฟนๆเฮียแฟนๆหนู

เขาบอกว่าไปห้างเนี่ยเจอแบรนด์เจ๊ตลอด

ใช่ ถ้ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดง

ก็คือถ้าถ้ามาจากเศรษฐีป้ายแดงนะคะ

สั่งส้มตำกล่องนะคะ ผ่านแอป ไลน์ แมน

สั่งซื้อสองกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องเลยค่ะ

ใช่ค่ะเจ๊นวลจันทร์ฝากร้านได้เลย
อันนี้นะคะก็ของเราจะมีขายที่

มือขวากอดคกมือซ้ายยกนิ้วโป้งอยู่นะครับ

ใช่ค่ะ โหสุดยอดเลยวันนี้

มากๆนะคะขอบคุณเจ๊นวลจันทร์ ขอบคุณเจ๊นวลจันทร์มาก
เลยนะครับ อืม ค่ะ

กลับมาพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ ห้าโมงเย็น